เมื่อวานนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นนุ่มโรงงาน

สุดท้ายตัวเองกระโดดสะพานลงแม่น้ำปลาจีนบุรีเสียชีวิตนะครับ

โอ้โหผู้ตายเนี่ยมาเข้าฝันมาขออยู่ด้วย
ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือภาพนี้นะครับ
ซึ่งผู้ชายคนหนึ่งขับรถมานะครับ
แล้วก็เดินไปก่อนจะไปกระโดดแม่น้ำเสียชีวิต
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่เขาขับมา
ใช่ค่ะเมื่อวานท่านก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ
ข่าวนี้นะฮะแต่ว่าเราตามเพิ่มเติมให้นะครับ
เห็นชัดว่าเขาขับมาแล้วก็ไปจอดรถเอาไว้ก่อนจะเดินไป
มีกล้องวงจรปิดในพื้นที่ก็จับเอาไว้ได้นะครับ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่แถวจุดเกิดเหตุ
ตรงนี้ฮะช่วงเวลากลางวันจะมีสภาพพื้นที่เป็นแบบนี้
ที่ร้านอาหารครัวลีลานะครับ
อยู่ถนนสายสามศูนย์หกเก้าท่าประชุมประจันตคาม
อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีนะครับ
ตรงนี้นะครับ นายวินัยจันทร์สว่างอายุสามสิบสองปี
เป็นนุ่มโรงงานในอำเภอแปลงยาวขับรถมาจอดหน้าร้าน
แล้วก็กระโดดสะพานลงแม่น้ำเสียชีวิต
จากจุดที่นายวินัยไปจอดรถเนี่ย
แล้วก็ลงเดินจากรถนะลงจากรถแล้วก็เดินไป
จนถึงถึงกลางสะพานเนี่ยคาดว่าเป็นจุดที่กระโดดลงไปเนี่ย
ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ศพไปอยู่ที่ต่อหม้อตรงจุดที่กระโดดลงไปนั่นแหละนะครับ
ทางกู้ภัยก็งมหาอยู่หกชั่วโมงได้นะครับ
แล้วก็นำขึ้นมา พนักงานของร้านอาหารตรงนี้
บอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากเกิดเหตุก็ยังคุยกันเล่นกับเพื่อน
บอกว่าอยากให้ผู้ตายมาเข้าฝันเหมือนกันนะจะได้ขอเลขเด็ด
เพราะว่าวันนี้สลากินแบ่งรัฐบาลออก
ปรากฏว่าเมื่อคืนเธอฝันจริงจริงนะฮะอืมอ่า
ฝันว่าผู้ตายเนี่ยมาขออยู่ด้วย
ก็เลยเชื่อว่าดวงวิญญาณของผู้ตายอาจจะยังวนเวียนอยู่แถวสะพานที่เกิดเหตุก็ได้
เพราะว่าหนูไม่รู้จัก ก็เลยไป แค่นี้ในฝัน ภรรยาของผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เธอทำงานกะดึกนะครับแล้วก็จำเป็นต้องปิดโทรศัพท์มือถือนะฮะ
กะดึกเลิกงานเจ็ดโมงเช้า
คือพอเลิกงานแล้วถึงมาเห็นข้อความทางแชทไลน์ของสามี
ส่งไลน์มาสั่งเสียไว้นะฮะ
ข้อความเนี่ยสามีพิมพ์เอาไว้บอกว่า
ให้มาเอารถตรงสะพานท่าประชุมด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้ว
เขาใช้ชื่อแทนตัวเองว่าในนะฮะ
ชื่อจริงของเขาก็คือนายวินัยนะครับ

บอกว่านายไม่อยากทำให้ปูเสียใจเพราะนายอีก
ไม่เคยทำให้ปูมีความสุขเลยลาก่อนนะทุกคน
บอกพ่อบอกแม่ในด้วย
ในจะกระโดดน้ำตายในเครียดปวดหัวมาก
นี่ฮะผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ส่งไลน์บอกกับภรรยาไว้แต่ภรรยาเข้างานกะดึกปิดโทรศัพท์มือถือ
โมงเช้ามาเปิดเนี่ยเอาถึงเห็นนะครับ
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอพิมพ์ตอบกลับไปนะครับ

แล้วก็โทรไปหานะสองครั้งแต่ไม่รับสายนะครับ
พอเลิกงานก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
พบว่าไปเจอรถจอดอยู่จริง
เจอรถสามีจอดอยู่จริงนะ
แล้วที่ผ่านมาเธอก็ไม่รู้ว่าสามีมีปัญหาอะไรนะครับ
รู้แต่ว่ามีโรคประจำตัวเพิ่งจะเข้ารับการรักษา

แล้วระยะหลังสามีก็บอกว่าปวดหัวปวดฟันนี่ฮะ

มันก็มีปัญหาบ้างคือเรื่องเงินทองนะ
ก็ช่วงโควิดก็มีปัญหาบ้าง
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นสาเหตุให้สามีคิดสั้นแบบนี้
เพราะว่ายังมีลูกอยู่ด้วยกันนะ
ลูกสาวเนี่ยตัวยังเล็กอยู่เลยเพิ่งจะหัดพูดเท่านั้นเอง
ที่จุดที่เขาบอกก็มาเดาแบบ ก็เคยผ่านอะไรอย่างเงี้ยคือ
ทางนั้นมันเป็นทางผ่านที่ต้องมาบ้านอยู่แล้ว
ใครใครเขาก็รู้ว่าสะพานนี้อะไรอย่างเงี้ย
มาเจอจริงคือคือมันจุกคือมันพูดอะไรไม่ออกคือมาเจอจริง
ไม่คิดว่าเขาไม่ใช่คนกล้าขนาดนั้นอะ
เรื่องสุขภาพก็ว่าคิดว่ามีบ้างแหละ
เพราะว่าเขาก็หลังนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยอะไรอย่างนี้
บ่นว่าเหนื่อยอยากจะออกนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกอ่าได้เดี๋ยวมาทำงานใกล้กันที่เดียวกันอะไรอย่างนี้
แต่ก็น่าจะแบบว่าเออมาคุยกันเราจะทำยังไงอะไรอย่างนี้
คือไม่น่าจะแบบว่าเออให้เห็นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือให้เห็นกันหน้ากันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ศพของนายวินัยญาตินำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งสะบกนะฮะ
ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ